ที่พยาวค่ะที่เกริ่นเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
ที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก่อเหตุฆ่าผู้ชายอีกคน
เอาค้อนทุบเอาเชือกรัดคอผูกไว้ท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วขี่ลากไปตามถนนห้าร้อยเมตร
ก่อนจะโยนศพทิ้งลงไปในน้ำ
เขามีความแค้นอะไรกันขนาดนั้นถึงต้องฆ่ากันโหดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ
ดูต้นเรื่องก่อนว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรตำรวจสภ.ปงจังหวัดพะเยาเขาได้รับแจ้งมาค่ะว่า
พบศพชายเสียชีวิตอยู่ในลำน้ำงิมที่บ้านแสนสุขบ้านมุ่นในอำเภอปง พอไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็
ทราบว่าผู้ตายคือนายกรศักดิ์มูลนีวันอายุสามสิบสองปีสภาพศพเนี่ยนะคะ
ถูกของแข็งทุบตีที่ศีรษะแล้วก็ศพเนี่ยมีรอยถูกลากเป็นทางยาว
เขาก็เลยไล่ย้อนกลับไปค่ะตั้งแต่ที่จุดพบศพเนี่ย
ไล่ย้อนไปดูไอ้รอยลากเนี่ยว่ามันไปเริ่มที่ตรงไหน ครับ
มันเริ่มจากหน้าบ้านของนายสุรศักดิ์มณีชัยวัยหกสิบสามปีค่ะ
นับระยะทางจากลำน้ำที่ทิ้งศพถึงหน้าบ้านเนี่ยห้าร้อยเมตรคือครึ่งกิโลนะคะ
และนายสุรศักดิ์ที่เป็นเจ้าของบ้านจุดเริ่มต้นลากไม่ได้ไปไหนนะคะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจสารภาพด้วยตัวเองเลยว่าฆ่าจริงเป็นคนฆ่าเอง
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในช่วงบ่ายค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามันแค้นใจคุณตำรวจ
ผู้ตายมาขโมยไก่เข้าไปหลายครั้งแล้ว
คือเรื่องราวเนี่ยนะคะวันเกิดเหตุเขาบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยนะมาขโมยไก่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในบ้านช่วงกลางดึก
เนี่ยกลางคืนเนี่ยผู้ตายนายกรศักดิ์เนี่ยมุดเข้ามาเลย
แล้วก็จะมาขโมยไก่ของเขาของนายสุรศักดิ์
นายสุรศักดิ์เห็นพอดีก็เลยคว้าค้อนฟาดเข้าไปที่ไทยทอย
แล้วก็ที่หน้าผากตีจนนายกรศักดิ์ตายค่ะ
อืมจากนั้นก็เอาเชือกไนลอนมัดเข้าไปที่คอ
ผูกไว้กับท้ายรถจักรยานยนต์ของตัวเองแบบนี้
แล้วก็ขี่จากบ้านค่ะลากศพไปจนถึงลำน้ำงิม
ท้ายหมู่บ้านก็คือลากไปห้าร้อยเมตร
อืมแล้วก็ค่อยปลดเชือกแล้วก็โยนศพลงไปในลำน้ำ
โอ้โห แสดงว่าแค้นมาก นี่อายุหกสิบสามแล้วนะคะ
ฝากค้างที่ศาลจังหวัดพยาวแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ทีนี้หลายคนก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ มันแค่เรื่องขโมยไก่จริงเหรอ
ต้องขโมยกันโหดเยี่ยมต้องฆ่ากันโหดเยี่ยมขนาดนี้
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่นะคะไปที่วัดบ้านมุ่นในอำเภอโป่ง
เป็นสถานที่สวดอภิษฐรรมศพของนายกรศักดิ์ที่เสียชีวิตนี่แหละ
นางรัชดาพรจันเทียนผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลนาปรัง
พาทีมข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยพาไปดูเลย
ไอ้ร่องรอยลากตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงลำน้ำเนี่ยเขาบอก

ชัดเจนซะจนตำรวจแทบจะไม่ต้องสืบเลยว่ามันเริ่มต้นมาจากที่ไหน
ร่องรอยเลือดเลือดอะไรเนี่ยนะคะยังเห็นอยู่ชัดเลย
ทีนี้เรามีโอกาสได้ไปคุยเนี่ยค่ะเนี่ยพาไปดูรอยลากนะคะ

คือย้อนมาจากแม่น้ำมาถึงตรงนี้ก็ชัดแล้ว
ค่ะ ทีนี้เรามีโอกาสได้คุยกับนางคำป้อมูลนีวันวัยหกสิบปีแม่ของผู้ตายด้วย

แม่บอกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
ส่วนตัวแม่ไม่เชื่อเลยว่าประเด็นที่ลูกถูกฆ่าเนี่ยจะมาจากแค่เรื่องขโมยไก่
เพราะที่ตู้ในตู้ที่บ้านในตู้บ้านแม่เนี่ยมันก็มีไก่อยู่สองตัวแล้วอะ
ตัวหนึ่งเอาไว้เลี้ยงผีแก้บน อีกตัวเนี่ยเอาไว้ไปทำบุญให้กับยายของผู้ตาย
เพราะงั้นไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลูกชายจะต้องไปขโมยไก่ของนายสุรศักดิ์ด้วย
เรื่องขโมยไก่ไม่น่าจะเป็นไปได้น่าจะต้องเป็นเรื่องอื่นมากกว่าที่ทำให้ลูกชายถูกฆ่า

แต่ฮือแม่ก็เสียให้ได้ นี่มันยาจีมาบุกมาฆ่ามาแกงกันจีนะแม่ก็เสียใจ
เจี้ย ถึงที่มีอย่างอื่น แม่บอกเจ้าแท้
ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ตอนแรกพาเราไปดูร่องรอยการลากศพอะนะ
ผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกเหมือนกันว่า หมู่บ้านเราเนี่ยนะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย
นี่ครั้งแรกเลยที่มีการฆาตกรรมแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้
มันโหดเยี่ยมจริงนะผู้ใหญ่บ้านบอกมันผิดมนุษย์มนามากเลยเหมือน
ทำกันอย่างกับไม่ใช่คนเลยอะทั้งทุบทั้งลากกันแบบนี้
สำหรับสาเหตุถามผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันว่าผู้ใหญ่บ้านมันเป็นเพราะเรื่องไก่จริงหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันให้ตำรวจเขาทำหน้าที่สืบสวน
แล้วก็หาความกระจ่างมาชี้แจงก็แล้วกัน